คุณผู้ชมยังคงจำคุณยายคนนี้ได้นะคะฉายาก็คือสิบล้อขอกระเช้า
เราเคยไปทำข่าวเพราะว่าคุณยายเนี่ยจะต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขับรถสิบล้อ
แต่ทีนี้คุณยายเปลี่ยนมาขับรถขนปูนเปลี่ยนนะ
คือได้ทุกประเภท ได้ทุกประเภทนะคะแต่ล่าสุดคุณยายประสบอุบัติเหตุค่ะ
ถูกรถเบียดรถของคุณยายเนี่ยต้องลงข้างทางเลยนะคะ
สภาพคุณยายเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะคุณยายบอกว่าโอ้โห รถฉันก็เสียหาย
สินค้าที่บรรทุกมาก็เสียหายเนี่ยนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยร่วมกับตันยูค่ะได้รับแจ้งเหตุมีรถสิบล้อ
บรรทุกปูนซีเมนลนอยู่ริมทางสายสุวรรณสอนสามสิบสามปราจีนบุรีประจันตคามนะคะ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบค่ะนักข่าวก็ตามไปด้วยไปทำข่าว
พอไปถึงจุดเกิดเหตุอ้าวคุณยายสิบล้อคอกระเช้านี่
คุณยายราตรีร่มใจอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะนั่งอยู่ข้างรถริมถนน
ซึ่งตรงนั้นมันมีปูนตกอยู่เยอะเลยนะคะพอเห็นคุณยายผู้สื่อข่าวจำได้ทันทีค่ะ
ก็เป็นเจ้าของตำนานนี่แหละนะคะขณะที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
เขตอำเภอประจันตคามค่ะก็เข้าให้ความช่วยเหลือ
ขนปูนที่ร่วงลงมาคุณร่วงเป็นร้อยถุงค่ะ
ใช้เวลาคือนอกจากจะต้องมาเคลียร์สถานที่แล้วต้องเคลียร์ปูน
เพราะมันหล่นลงมาใช้เวลาสองชั่วโมงในการเก็บถุงปูน
หลังจากเจ้าหน้าที่ช่วยขนปูนเสร็จคุณยายขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถบรรทุกสิบล้อกลับบ้าน
โชคดีที่คุณยายปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุคุณยายค่ะบอกตกใจผู้สื่อข่าวก็เลยถามไปว่า
คุณยายที่บ้านพักตามไปที่บ้านพักถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณยายบอกว่าขับรถบรรทุกปูนซีเมนมาจากสระบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถบัสสองคัน
แซงคุณยายแล้วก็ปาดหน้าคุณยายก็หักหลบอย่างรวดเร็วค่ะ
รถก็เลยเสียการทรงตัวและข้างหลังมันหนักนะคะ
รถสิบล้อพอมันหนักปุ๊บหักรถเร็วแบบนี้มันก็เข้าข้างทางไปเลยค่ะ
แต่คุณยายบอกก็สติดีนิดนึงนะเบรกแล้วก็หยุดรถได้ทัน

ขับมาดีๆแล้วประมาณทุ่ม รถเมล์รถเอเอรับพนักงานน่ะ รถบัสน่ะ เขาแข่งกันมา เขาแข่งกันมาตอนนี้พอมาถึงทางแคบ มันไม่รู้จะไปไหนมันก็เบียดเรา เราขำเรามาดีๆล่ะมันเบียดอืม เรา
เราก็กลัวของเราจะเสียหายน้อยเราก็หลบ หักหลบ
คุณยายบอกว่าคุณยายมีของดีด้วยนี่ค่ะ
เหรียญพระพิคเนตลูกสาวคุณยายให้ไว้
คุณยายก็ห้อยติดตัวแบบนี้เป็นสิบปีแล้วนะคะ
คุณยายเชื่อว่าพระพิคเนธนี่แหละคุ้มครองคุณยายให้ปลอดภัย

มีคนเอาเรื่องของคุณยายไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
ชมคุณยายที่ยึดอาชีพขับรถบรรทุกสิบล้อ

ปัจจุบันลักษณะรถของคุณยายก็คือเป็นหน้ายาวนะคะ
อกจากนี้ที่ดังมากก็เพราะคุณยายอายุมากแล้ว
แต่ว่ายังไม่หยุดทำงานเลย

มันใหญ่อะ